เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี

สงสัยกันว่าคนก่อเหตุจะคือลูกชายเจ้าของบ้านนั่นแหละ

เสพยาเสพติดจนหลอน

วิ่งขึ้นวิ่งลงบ้านอยู่หลายรอบนะฮะจนต้องดับไฟไปด้วย
แล้วก็ไปจับตัวผู้ชายคนนี้ด้วย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับช่วยกันจับลูกชายเจ้าของบ้านนะฮะ
เพราะต้องสงสัยว่าจะวางเพลิงเผาบ้านตัวเอง

คือจับเสร็จต้องเอาเสื้อผ้ามาสวมใส่ให้นะฮะ
เพราะตอนเกิดเหตุไฟไหม้บ้านกำลังดับไฟกันอยู่เนี่ย
เจ้าของบ้านก็วิ่งขึ้นลงบ้านอยู่หลายรอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามครึ่งนะครับ

อยู่ที่บ้านนาตมตะบนบ้านกิวอำเภอเมืองอำเภอเมืองทะนะฮะ รถ

คือก็ใช้เวลาในการดับเพลิงอยู่ชั่วโมงกว่านะครับ

ข้างบ้านมียุ้งข้าวด้วย

รถดับเพลิงเนี่ยสามคัน
สุดท้ายพอควบคุมเพลิงได้
พบว่าบ้านนี้ไฟไหม้วอดทั้งหลังแล้วนะฮะ
ลูกชายเจ้าของบ้านชื่อนายสมคิดนะครับ
อายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ

คือเขาดับไฟกันนี่ตัวเองไปนั่งอยู่กลางบ้าน
ที่นั่งกอดเข่าก้มหัวนะคะ ใช่

จนเจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำไล่
เพื่อให้ออกมาจากตัวบ้านนะครับ
เดี๋ยวอาคารต่างเนี่ยเสาเสามันจะหักมันจะพังมาจะบาดเจ็บ
คือวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งเข้าวิ่งออกนี่ไม่กลัวอะไรเลยฮะเพลิงไหม้บ้านเนี่ย มาแล้วลงมาแล้ว
สุดท้ายวิ่งออกมานอกบ้านตอนถูกเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำไล่เนี่ย
ต้องไปไล่จับกันอีกก็เป็นเหมือนกับที่ท่านเห็นตอนแรก
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้ไปเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อหาสาเหตุของเพลิงไหม้นะครับส่วนทางกาชาติจังหวัดลำปางแล้วก็ปพ.
ก็เอาสิ่งของบรรเทาทุกข์มาช่วยเหลือเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านก็คือนายศรีวันนะฮะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนายศรีวันแก้วคำลือ
บอกว่าบ้านหลังเนี้ยแกอยู่กับลูกชายสองคน ขณะเกิดเหตุบ่ายเมื่อวานแกนอนอยู่ชั้นบน
แล้วน้องสาวตะโกนบอกไฟไหม้บ้านนะก็รีบออกมาแล้วก็ช่วยกันนะฮะ
หาน้ำมาดับไฟแต่ไฟมันลุกไหม้อย่างรวดเร็วเหลือเกิน
ซึ่งคุณตาแกบอกแกก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฝีมือลูกชายหรือเปล่า
เพราะมาเห็นกันอีกทีก็คือลูกชายเนี่ยนั่งอยู่แถวข้างบ้านแล้ว
ส่วนลูกชายมีอาการทางจิตประสาทมาหลายสิบปี
เพราะเสพยาบ้าแล้วก็ดื่มเหล้าอย่างหนักจนประสาทหลอน
ชอบทำลายข้าวของในบ้าน
บางทีเดินแก้ผ้าในหมู่บ้านก็มี
แต่ไม่เคยทำร้ายร่างกายใคร ตัวเขาเป็นยังไงบ้างก่อนอันนี้แกป่วยหรือแกเป็นอะไร มัน บ่ป่วยเมา เมายาของก็เมาอย่างมึงเนาะ เมาหรืออะไร เคยทำร้ายพ่อไหม เคย อาละวาด มา มามาทำมาทำเคยเคยจังพ่อจังมันนอนบ่หลับมัน

เป็นน้องสาวของคุณตาศรีวัล
เจ้าของบ้านบอกตอนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังจะเดินไปให้อาหารหมูนะฮะ
ก็มานั่งเล่นอยู่แถวชานบ้านตัวเองด้วย
เห็นเพลิงลุกไหม้จากบ้านพี่ชาย

แล้วก็ช่วยกันเอาน้ำมาดับไฟ
ชาวบ้านก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้

พอได้รับแจ้งเหตุก็รีบมาระงับเหตุกันเลยนะครับ
นายสมคิตลูกชายเจ้าของบ้าน
ต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นคนวางเพลิงก่อเหตุนะฮะ

แล้วเป็นบุคคลเฝ้าระวังของฝ่ายปกครองในชุมชนอยู่แล้ว
สพแม่ท้าก็คุมตัวนายสมคิตไปนะฮะ

สงบสติอารมณ์อะไรเรียบร้อยก่อน

แล้วต้องรอผลการตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายด้วย
ยังไม่มีพยานยืนยันว่าเขาเป็นคนวางเพลิงเผาบ้านตัวเองนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานในพื้นที่ที่เกิดเหตุไปแล้ว
เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนเรื่องนั้นก่อนนะฮะ
แต่ลำบากเลยบ้านนี้ตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่แล้ว